สวัสดีครับ

ใหญ่
ใหญ่

สวัสดีครับ

เอกอีเอกเอก

เออขึ้นขึ้นลงลงนะ

จันทร์ถึงวันศุกร์หกโมงถึงเจ็ดโมงเช้า

สื่อมวลชนนะคะ

ที่ สิบเก้า นะคะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า

ขบวนรถไฟพระที่นั่งอย่างไม่ถือพระองค์
ขณะที่รถไฟจอดที่สถานีรถไฟชุมทางประดุกจังหวัดราชบุรีค่ะ

ซึ่งประชาชนทั่วประเทศเห็นภาพนี้แล้วต้องบอกว่าเกิดความปลื้มปิติมากๆนะคะ
นายสุพศศิลปงามต้องบอกว่าเป็นช่างภาพที่โอ้
การประกวดครั้งนี้นี่คว้าไปห้ารางวัลด้วยกันนะคะ

สำหรับบุคคลดีเด่นในสายตาของช่างภาพสื่อมวลชนประจำปี สองพันห้าร้อย
ก็มีอีกหลายท่านนะคะ
อย่างเช่นนางพรทิพย์อารีรักษ์ประธานกรรมการมูลนิธิ

สาขาทำคุณให้แก่แผ่นดินนะคะ
นางนวลพันธ์ล่ำซำก็สาขาการกีฬา
ส่วนสาขาดารานักแสดงรู้ไหมว่าใครได้
คุณหนิงปณิตาธรรมวัฒนะค่ะแน่นอน ทำไมยายหนิงได้อะ เขาแต่งชุดสวยนะเมื่อวานเนี้ย นี่เห็นไหมเรียบร้อยสวยงามมาก
เขาสวยนะเมื่อวานแต่งตัวสวยแต่งหน้าโดยน้องฉัดนะ เมื่อวานนี้ อ๋อ ไปแต่

นี่ไงรางวัลบุคคลดีเด่นของช่างภาพ
ใช่เขาเป็นสมาคมช่างผ้าของเขาได้สาขาดารา

คือหมายความว่าถ่ายรูปหนิงออกมาสวยที่สุดเหรอหรือว่าไง

อ๋อมีข่าว เออขอให้จับคุณแองจี้นะครับ อะไรแบบนี้ แองจี้

สาขา คือมีข่าวเยอะที่สุดแห่งปีเป็นไปนักแสดงหญิงหรือไงฮะ

ช่างภาพสื่อมวลชนก็ยกให้ เวลาแบบ
นักข่าวไปแบบให้ความเอื้ออารีการตอบคำถามที่ดีไม่
อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็เวลาถ่ายภาพออกมา
คือภาพมันมีเทคเจอร์หน้าไม่มีเหลี่ยมมีมุมชัด
ทำมาหมดแล้วครบหมดแล้วอะ
เอาไอ้หนิงทำ เขาดูอยู่นะเขาตื่นไปส่งลูกสาวอยู่ ตอนนี้ก่อนตรงนี้แต่งหน้าอยู่ ไปส่งนิริน

น้องฉัดแต่งเอาไว้ให้อาจจะไม่ได้ล้างหน้าให้เดี๋ยวไปเลย
สวย เขาแต่งสวยนี่รูปนี้สวยจริง
แต่ว่าไอ้ลูกที่หนิงใส่หมวกแล้วมีไม่ได้นะเหมือนหญิงไก่มากเลยนะ
เพราะฉะนั้นหนิงก็ได้รางวัลไปแม้หนุ่ม

ชอบไปนั่งดูผู้หญิงแต่งหน้า

เธอแต่งหน้าเก่งกว่าช่างอีกรองพื้นปับ
ปรับคอนซีลเลอร์ลองเก่งกว่าช่างอีก
ฉันเป็นมดดำที่ ฉันเป็นคนทำอะไรไม่เป็นเลย พี่มดดำไม่แต่ง มดดำจะเป็นผู้ชายกันทุกวันเลยนะ เล่นกล้ามยกโอ้โห สลับกัน ไม่ทำอะไร หนุ่มก็จะเป็นตุ๊ด อืมเป็นตุ๊ดขึ้นทุกวันจริง เอ้ยอ้าวโอเคนะครับ ของพี่หนุ่ม
ถึงเรื่องนี้บ้างนะครับ สั่งเด้งนะฮะเจ้าท่านนทบุรีนะฮะเข้ากรุเส้นโศกนาฏกรรมเรือมรณะนะครับ หน้าหนึ่งเหมือนกันเนาะ
ทำไมอะ คืออธิบดีกรมเจ้าท่ามีคำสั่งย้ายนางหทัยการเพ็ญ
นะฮะนักวิชาการขนส่งชำนาญการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานนทบุรีนะครับให้ไปปฏิบัติ
การที่สำนักมาตรฐานทะเบียนเรือนะครับโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องเป็นราวมากเลยจริงๆนะครับ อืม
เขาบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยาที่ผ่านมานะฮะนายสอนศักดิ์แสนสมบัตินะฮะท่านเป็นอธิบดีกรมเจ้า
เรือนะครับเนื่องจากได้สอบสวนข้อเท็จจริงพบว่า
เหตุเรือโดยสารร่มที่จังหวัดพระนครศรีธุยานั้น
จนมีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบแปด ราย และก็บาดเจ็บจำนวนมากเนี่ย
ไม่ได้ทำประกันตามที่กฎหมายกำหนด

แต่นางฮาไทยการกลับลงนามต่ออายุใบอนุญาต

นั่นไง ซึ่งถือเป็นการฝ่าฝืนกฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบแปด พศสองพันห้าร้อย
ตามพรบการเดินเรือในน่านน้ำไทยปีพศสองพัน สี่ร้อยห้าสิบหกนะครับ
ที่กำหนดให้การขอรับหรือว่าต่อใบอนุญาต

ต้องจัดให้มีการประกันภัยสำหรับผู้โดยสาร
และเจ้าของเรือต้องยื่นเอกสารประกันภัย

ตามระยะเวลาที่กำหนดในใบอนุญาตใช้เรือนั้นนะครับ
กรมธรรมประกันภัยพร้อมกับคำขอรับหรือต่อใบอนุญาต
อนุญาตการใช้เรือด้วยต้องทำพร้อมกัน
อืมต้องมีทั้งหมด แต่ทีนี้ยังไงวะคุณพระดำ
ส่วนด้านในพิมุกประยูนพรมนะฮะ
สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคหกกรมเจ้าท่ากล่าวถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าเป็นในหน้าทำประกันภัย บริษัท ผู้ประกอบการเดินเรือที่ประสบเหตุร่มเนี่ยนะฮะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อืมอืมอืม

ไม่นำเงินส่งให้บริษัทประกันภัย

ขาดการต่อประกันส่งผลให้

ไม่ได้รับเงินเยียวยารายละ ห้าหมื่น บาท

คนละ หมื่นห้าพัน บาทก็ไม่ได้เหมือนกัน

เพื่อเก็บข้อมูลไปประกอบการสอบสวน
จากนั้นจะเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบสวนอย่างละเอียดต่อไปนะครับ

เกิดเรื่องขึ้นปุ๊บนี่พอไปเช็คโอ้โห หลายอย่างเลย โอ้โห คือคือเนี่ยเขาบอกเลยเนี่ยว่าว่าเอ่อเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าเป็นนายหน้าทำ มันหลายอย่างเลยจริงๆ

ทั้งไทยรัฐหนังสือพิมพ์แล้วก็ไทยรัฐออนไลน์
เป็นกรณีของการถ่ายทำแล้วก็เผยแพร่มิวสิกวีดีโอนะครับ

จริงแล้วจุดประสงค์เนี่ยเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวไทย
แต่ในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มนักวิชาการเนี่ย
ออกมาท้วงติงถึงความไม่เหมาะสม
กิจกรรมต่างที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยนะฮะ
ขณะเดียวกันเมื่อสแกนกันออกมา
บางคนก็บอกเฮ้ยมันมีความเป็นสากลมากขึ้น
มันทำให้เกิดมีความเป็นสากลมากขึ้นกัน
เหมือนตัวทศกัณฐ์เองเป็นเหมือนแมสคอตที่

พาเหมือนกับพาคนไปเที่ยวตามที่ต่าง

ในโลกออนไลน์ว่าเด็กรุ่นใหม่ หัวใจไทย แล้วก็โอ้อย่างคุณนักผู้ใหญ่นักอนุรักษ์ อ๋อผมฟังเด็กรุ่นใหม่
จะเป็นผู้ใหญ่นักอนุรักษ์ เมื่อคนสองขั้วเนี่ยมันออกมาปุ๊บทศกัณฐ์แต่คนก็บอกเฮ้ยมันดูเป็นสากล ไม่ไม่ไม่ไม่ผมไม่เห็นด้วย
ดีออกมันสื่อเข้าใจง่ายดีออก
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยจริงแล้ว
ที่เขามี คิว ซี คือการตรวจสอบเนี่ยก็คือว่าเขามีหนุ่มอย่ายุ่ง เขามีการตรวจสอบมาแล้วเนี่ยด้วยกระทรวงการท่องเที่ยวมันก็น่าจะผ่านไปทั้งหมด อะไรลูกก็ดู

ตาเก่งตาเก่งเป็นคนเป็นคนเล่น
เป็นคน เก่งเนี่ยได้รางวัลมา
ซึ่งในที่สุดแล้วเขาว่าไงรู้ไหม
จะยอมตัดออกไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ
เพื่อความสบายใจของทุกคนเนี่ยในฉากที่แม่
ทำไมเรามีเจตนาที่ดีก็ไม่ต้องไปตัดหรอก
คือนางสาวรัฐดาตั้งสุภาชัยนะฮะ
อดีตศิลปินกองกลางสังคีตะกรมศิลปากรได้เข้าร้องเรียน
สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์หรือวิทยาลัยนาตสินเนี่ย
ซึ่งมีฉากนำทศกัณฐ์แล้วก็เหล่าเสนายักษ์มาท่องเที่ยว

เท่าที่รู้ในศาสตร์ของแบบการแสดง
หรือว่าโขนหรืออะไรอย่างนี้ส่วนใหญ่เนี่ยคือใส่ได้
แต่ว่าบางอันที่แบบเป็นการกระโดดโลดเต้นหรือว่าอะไรแบบด้านนอก

สำหรับนาฏศิลป์เขาก็ เข้าใจแต่ในมุมของพี่เองเนี่ย
พี่มองว่าเขาก็เป็นการยกระดับนะ
อย่างคุณเก่งเองเนี่ยเขาไปประกวดได้ สิบสี่ เหรียญทองที่ต่างประเทศ ต่างประเทศ เขาเป็นเขาเป็นแบบมาทางด้าน
ชาวต่างชาติเนี่ยโอ้โหยกย่องเชิดชูมากว่าโอ้โหประเทศไทยมีศิลปะที่สวยงามแบบเอาไปโชว์ให้เขาดูด้วยนะ แต่ผู้ใหญ่ในไทย
ฉากอะไรรู้ไหมที่แบบว่ารู้สึกไม่เหมาะสม

ทำไมอะ ยักษ์ต้องกินแต่เลือดมนุษย์เหรอ เขาบอกว่าดูแล้วมันไม่เหมาะสม ไม่จริง
หรือแต่งชุดทศกัณฐ์ไปขับโกคาร์ท

หรือใส่ชุดทศกัณฐ์ไปถ่ายเซลฟี่
หรือถ่ายแต่งชุดทศกัณฐ์ไปเล่นเจสสกี

พาไปเที่ยวขี่เจ็ตสกีอย่างเงี้ย ต่างชาติ ต่าง ชาติต่างชาติเขาก็จะไม่รู้จัก แล้วก็ต้องมี แมสคอต ใครจะ ดู ใครจะ ดูล่ะ ไม่ใช่คนไม่ รู้จักไม่รู้ ใช่

วันนี้แม้กระทั่งของชำร่งชำรวยอะไรอย่างนี้

มันก็เป็นการถกเถียงประเด็นดังกล่าวในโลกออนไลน
เขาบอกว่าขอความกรุณาเถอะปรับปรุง
เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อวัฒนธรรมของชาติ

อะเราไปฟังการแถลงของเขาเมื่อวานนี้กันสักนิดหนึ่งฮะ

อะเดี๋ยว
เดี๋ยวรอกันสักครู่นะฮะ นึกว่าท่านจะมากันนะครับแต่ก็ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ โครงการไทยแท้ๆนะครับเป็นเป็นโครงการที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้มีการ วางแผนกันมานาน
เออโอ้แต่ในคอมเมนต์นี่ส่วนใหญ่คนก็จะบอกว่า
คืออนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้คงอยู่เห็นด้วย

เป็นสื่อให้คนทั่วโลกเข้าใจอันนี้เนาะก็จริง

ซึ่งเมื่อวานนี้คุณอภินันโปสยานนท์เนี่ยนะครับ
ประหลัดกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้เป็นประธานประชุมหารือ
ร่วมกับสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เนี่ย
กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกรมศิลปากร

หากฉากไหนไม่เหมาะสมก็อาจจะต้องปรับปรุงแก้ไข
ไม่ให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคม
เชื่อว่าจะหาข้อสรุปที่ดี

คุณบัณฑิตทองดีหรือพี่ออสเนี่ยนะฮะ
บอกว่าจากการได้เข้าหารือร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม

โดยคาดว่า ยี่สิบเจ็ด กันยายนน่าจะได้เห็น

ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่เจตนานะ

เขาเนี่ยไม่ได้แบบว่าเอาตัวทศกัณฐ์เนี่ย

เขาก็คือแค่อยากจะให้แบบฝรั่งหรือคนไทยเนี่ย

เรามีทศกัณฐ์พาไปเที่ยวนะ

ฝรั่งเขาเห็นรู้สึกว่าเขาอยากจะไปเที่ยวที่ที่ซัวกันไปเท่านั้นเอง

เออแต่ถ้าเกิดว่าพี่ออสแบบพาทศกัณฐ์ไปเที่ยวแบบ

สมมุติเอาทศกัณฐ์ไปอยู่อาร์ซีเออย่างนี้

ทางต่างจังหวัดไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวเขาไปเที่ยวไหน

คือเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวให้ไทย

ก็จะรู้ว่าเป็นคนไทยของไทย

คอมเมนต์สองร้อยกว่าข้อความเท่าที่อ่านมา

ใช่ทุกคนบอกว่าไม่เห็นมีอะไรแปลกเลย

กับมดดำขอเป็นสองเสียงในนั้นด้วย

ต่อสู้กับผู้ใหญ่บางคนในวงการบันเทิงนะคะ ในวงการบันเทิง

แบบนี้อย่างนี้ป้าแจ๋วก็เลยออกมาด่าว่าแบบ

น้ำเน่าแต่ฉันก็แบบรู้อะไรเป็นอะไรอะไรอย่างนี้ โถเลยกลายเป็นกระแสไปไอ้นั่นกันไป อีก ก็ไปกันใหญ่ เอาไม่รู้ว่าแต่ในในมันก็แล้วแต่มุมมองอะนะ

ไม่รู้ตบปากเมื่อกี้ยังบอกว่า ฉันเห็น เริ่มมาฉันก็เปลี่ยนแล้ว ตอนแรก เอาละ เริ่มถ่ายแล้ว
ยังแบบว่าเมื่อกี้เอ้ยแบบเออจริงแล้วก็เขาเห็นด้วย
ผมยังยืนการว่าโอเคผมยังเห็นด้วยอยู่

ดูที่เจตนาเอาแค่เจตนา

แล้วที่จริงแล้วมันเป็นของการท่องเที่ยว

เขาต้องการที่จะเรียกประชาสัมพันธ์ให้คนมาเที่ยวเมืองไทย
เพราะตอนนี้ประเทศไทยเสียนักท่องเที่ยวไปเยอะมาก
อีกหน่อยก็จะไปเที่ยวพม่งพม่ากันหมดแล้วนะครับ
แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีของคนไทยของคนกรุงเทพ
เขาบอกว่ากรุงเทพคว้าแชมป์เมืองจุดหมายปลายทางของโลกประจำปี สองพันห้าร้อย
ขอโทษก่อนก่อนก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมที่ดูดูอยู่
ถ้าเกิดว่าเห็นด้วยกับทางอีกฝั่งหนึ่งก็ยังไม่ต้องมาด่าเราสอง

เป็นกลางฉันเป็นกลาง เอาเลยนะเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยัง

โดยวัดจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางท่องเที่ยว
แล้วก็มีการพักค้างคืนอย่างน้อย
ป้าแจ๋วเป็นใครก็ถาม ป้าแจ๋วป้าแจ๋ว
เป็นผู้กำกับละคร ละครท่านหนึ่ง

ค่ะ เขาบอกว่าต้องมีการพักค้างคืนอย่างน้อยหนึ่งคืน
มีการใช้จ่ายข้ามพรมแดนของนักท่องเที่ยวตามเมืองต่าง

โดยกรุงเทพนั้นคว้าอันดับหนึ่งของโลกเลยคุณผู้ชม
อันดับหนึ่งของเอเชียด้วยนะคะได้ทั้งสองอย่างเลย
ถูกต้องก็คือมีนักท่องเที่ยวเนี่ย
จากทั่วทุกมุมโลกเดินทางมาท่องเที่ยว
ที่กรุงเทพจำนวน ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด ล้านคน
มากกว่าลอนดอนนะคะที่มีผู้เดินทางมา สิบเก้าจุดแปดแปด ล้านคน
แล้วก็พารีสเป็นอันดับ สามสิบแปดจุดศูนย์สาม ล้านคนค่ะ

ก็อย่างปีที่แล้วลอนดอนเป็นแชมป์ไป
แต่ปีนี้เราแซงหน้าแชมป์เก่าลอนดอนไปนะคะ

ถูกต้องสำหรับการสำรวจเนี่ย
เขาได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับจุดประสงค์ของนักเดินทาง
แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับรูปแบบการใช้จ่ายของนักเดินทาง
ซึ่งผลสำรวจพบว่านักเดินทางส่วนใหญ่เดินทางมากรุงเทพ

เพื่อท่องเที่ยวพักผ่อนมากกว่าจุดประสงค์อื่นเลยเนี่ย
ร้อยละ แปดสิบห้าจุดหก เลยนะคะ
แต่ถ้าเป็นที่เซี่ยงไฮเนี่ยคนเดินทางไปเพื่อทำธุรกิจ
แต่เซี่ยงไฮ้เมืองสวยใช่ไหม อันนี้เพื่อทำธุรกิจ

หนูยังไม่เคยไปเซี่ยงไฮนะแต่เขาบอกว่าไปเซี่ยงไฮเพื่อคุยธุระ
เขาบอกเซี่ยงไฮเนี่ยมันคือพารีสของของ

แต่ก็โอเคเซี่ยงไฮก็เป็นเมืองที่วุ่นวายอะ
เขาบอกแต่งตัวสวยใส่โอเวอร์โค้ดแบบอะไรอย่างนี้
หลานนี่คือมีลานสกีที่ใหญ่แล้วไข่ปลาคาเวียอร่อยที่สุดอย่างนี้นะ

ต่างชาติเขาก็มองว่ากรุงเทพเองก็เป็นจุดหมายปลายทาง

เทยเกย์ทอมดี้จะเป็นอีกหนึ่งเพศ

ต่อไปนี้เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่า สิบสอง นักศัตริย์จะมีทั้งหมดกี่ราศี

แต่เขาบอกว่าโลกเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว
เพราะขนาดเพศยังมีมากขึ้นเลย

เพศที่สามเหรอ เพศหญิง
เพศหญิง ซึ่งเขาตามบางคนก็บอก ทอมทอม
คนที่เกิดเป็นเก้งกวางละมั่งมังผาเนี่ย
หรือตุ๊ดทอมดี้เนี่ยมักจะอยู่
โดยเฉพาะเก้งกวางเนี่ยจะอยู่ราศีคนแบกงู
ช่วงหน้าช่วงหน้านะครับนา ซา นา คน แบกงู
ราศีที่สิบสามราศีคนแบกงู

เดี๋ยวกลับมา มันเป็นโรคจิตหรือมัน

ถูกต้องนะฮะของคุณ เมซองเดลาอะไรนะเมื่อวานเนี้ย
จำชื่อคุณจำได้สิ ไม่ได้อะ
คุณนี่เป็นไฮโซนะ มันจะไม่ไฮโซ ฉันโล
โซนะตันเจริญนะครับ โอ้ย คนลืมไปหมดแล้ว
เอาละแต่แน่นอนที่คนพูดถึงว่าโอเคละเรามีเพศ
เป็นเพศที่สามอย่างยายแองจี้อย่างนี้นึกออกไหม

หล่อนกินงูหรือแบกงูไหมหล่อนราศีอะไร

โอ้ยโอ้ย
ไม่เหมือนคุณแม่นะคะ กินงูไม่พอซื้องูอีกซื้องูกิน
ราศีที่สิบสี่
นี่เดี๋ยวนะราศีที่สิบสามเขาบอกว่าเป็นรูปอะไรนะคะ

แต่ถ้าสมมุติเวลาที่เราเอามาดูดวงกันปุ๊บเนี่ย

คือยังทำการศึกษาเพียงดาราศาสตร์

กลุ่มดาวคนแบกงู
เป็นกลุ่มดาวจักราศีที่สิบสาม

มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่สร้างความฮือฮามาก

สำหรับการพูดถึงกระแสกลุ่มดาวคนแบกงู
ซึ่งก็บอกเฮ้ยนี่แหละน่าจะเป็นราศีที่สิบสาม
นะครับบางคนก็อ้างว่า
มาใช้ในการเปลี่ยนแปลงด้านโหรศาสตร์แล้ว
แล้วก็เน้นย้ำว่าเขาเนี่ย
ทำการศึกษาด้านดาราศาสตร์

พวกเขาเพียงแค่คิดคำนวณทางคณิตศาสตร์
ไม่ได้มุ่งที่จะเปลี่ยนจำนวนราศีในโหรศาสตร์
ที่มีสิบสองก็ยังต้องเป็นสิบสอง
นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังไม่มีความเชื่อว่า
กลุ่มดาวที่อยู่ห่างจากโลกไปหลายปีแสงเนี่ย
จะส่งผลกระทบยังไงกับการดำเนินชีวิตคนของพวกเรา

เพราะว่าต้นกำเนิดของดาวจักรราศีเนี่ย
มันเกิดมาจากชาวบาบิโรเนียนะ ครับ ที่ มีชีวิต กว่าเมื่อ สามพัน ปีที่แล้วเนี่ย อืม อืมโอ้สมัย ไหนก็ ไม่รู้นานมาก
เป็นคนคิดว่ามันมีแค่สิบสองราศี
เพราะฉะนั้นเขาก็ยังยึดหลักเมื่อสามพันปีที่แล้วอยู่
แต่ไอ้กลุ่มของคนที่ราศีราศีที่สิบสาม
เขาบอกว่าถ้าเป็นราศีคนแบกงูเนี่ย
จะอยู่ในช่วงคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
จนถึง สิบเจ็ด สิงหาคม
แล้วทำไมมันไปแทรกอยู่ตรงนั้นเนอะ
สิบอะไรนะ สิบเจ็ดธันวาคมสิบเจ็ดธันวา

ไม่ใช่๒๙พฤศจิกายนจนถึงสิบเจ็ดธันวาคม

แต่มันก็คือณเบื้องต้นเนี่ยมันไม่ได้ส่งผล
ไม่ได้ส่งเอฟเคต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์โลกเรา
แต่ขณะเดียวกันเขาบอกเฮ้ยยอมรับไหมว่าไอ้แกนโลกเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง ไปจาก สามพัน ปีก่อน เขาก็บอกว่าณวันนี้แกนโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะจาก สามพัน ปีก่อน แต่ก็คงไม่น่าจะเกี่ยวกับจักรราศีที่จะเข้าเปลี่ยนอื ม ๆ ๆ จริงค่ะอืม อืม
มามีอิทธิพลกับมนุษย์ในณยุคปัจจุบันที่มีสิบสองราศีอยู่
แต่นี่คือเป็นเป็นทางทางดาราศาสตร์ เขาก็บอกทางดาราศาสตร์
แต่ว่าจริงแล้วเขาก็ต้องโยงไปที่โหลศาสตร์อยู่ดี

แต่ถ้าสมมุติวันนี้องค์การเขากำลังทำการศึกษาอยู่ว่าไอ้
ราศีที่สิบสามเนี่ยมันมีเอฟเฟคต่อมนุษย์โลกอย่างเราหรือเปล่า
คือที่เขาต่อเป็นอย่างนี้ได้เขาจะดูจากตำแหน่งของดวงดาว

ว่าเขาตั้งไว้ยังไงมุมนี้เสร็จปุ๊บเขาจะมาประกอบเป็นภาพออกมา

เขาว่าเขาชื่อกันว่าคนแบกงู
หางตรงนี้เป็นงูไหมอันตัวยาว

ตายหนุ่มอีกหน่อยแล้วเธออย่ากินแล้วกัน

เธออย่ากินแล้วกันกัญชัยกำเนิดพลอย
โถอีกหน่อยหนุ่มไล่กินงูแล้วก็เออ
นับวันจะเห็นพัฒนาการการเป็นตุ๊ดของเขาไม่มากขึ้น
เนี่ยงงเหมือนกันนะ โอ้ย นี่คน

บอกว่าก็เห็นด้วยนะว่าจริงแล้วก็มีก็ไม่แปลก
อีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่ามันดีตรงที่ว่า
ผมเชื่อว่ามายูเนี่ยโตขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่รู้จักทศกัณฐ์แล้วไง
ใช่ เด็กรุ่น ใหม่ นึกออกไหม แต่ถ้าเกิดว่าได้มีการเอาทศกัณฐ์ออกมาทำอะไรอย่างนี้
บ้างบางทีเด็กรุ่นใหม่เด็กตัวเล็กจะได้รู้จัก
อุ๊ยนี่อะไรพ่ออ๋อทศกัณฐ์

ระวังประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขมรเนี่ย

เหมือนเขาดึงไปเป็นเอกลักษณ์ของเขาขึ้นมา

จะได้มีการเป็นกุศโลบายในการบอกเขา

คุณนายม้าเกิดราศีคนแบกงูเนี่ย

เขาเกิดพฤศจิกาประมาณไม่ปลายนะ

พี่เบิร์ตเดี๋ยวนี้เหมือนนางแบกทุกข์อยู่ตลอดเวลา

นี่เรื่องแบงค์พันธุ์ปลอมกลับมาระบาดอีกแล้วนี่ อันนี้
อันนี้เป็นเรื่องที่แบบไม่รู้ระบาดหรือเปล่านะ
แต่เป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องที่น่าสงสาร
มิจฉาชีพได้คาบลูกค้าได้แวะไปซื้อปลาเค็มข้างทาง

นี่ดูดิตายายคู่นี้น่าสงสารมาก
นายพดุงนะฮะชูมณีอายุหกสิบแปดปีเนี่ยนะครับ

เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกพงนรานะครับ
ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการขายปลาเข็ม
แล้วก็มีคนเอาแบงค์พันธุ์ปลอมมาซื้อ
บอกแกเนี่ยเปิดร้านขายปลาเค็มแดดเดียว
ชื่อว่าร้านป้าวรริมถนนสายนครนายกรังสิต
ฝั่งขาเข้าองครักษ์เพื่อขายให้กับนักท่องเที่ยวทั่วไป

ขากลับก็แวะซื้อเป็นของฝากจากนครนายกได้
นะครับ ลุงพดุงเนี่ยก็บอกว่าเมื่อค่ำวันที่ยี่สิบเนี่ยกำลังจะปิดร้าน
ปรากฏมีชายคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบถึงสี่สิบปีแต่งตัวดีมาก
เสื้อแขนยาวลายดอกสีขาวกางเกงยีน
หมวกกันน็อกสีขาวมือข้างขวามีรอยด่างขาว

มือข้างขวานี่มีรอยด่างขาวขี่จักรยานยนต์สภาพเก่ามากนะฮะ
จำหมายเลขทะเบียนได้ประมาณ เก้าห้าสี่ ลบบุรี
เข้ามาซื้อตลาดนะครับเอ้ยเข้ามาซื้อปลาดุกนะฮะ
แดดเดียวที่ตลาดเนี่ยนะฮะที่แกขายอยู่เนี่ยนะฮะ

เมียของแกอายุหกสิบหกปีเป็นภรรยา
ก็เลยขายไปให้หลังจากนั้นเนี่ย
ผู้ชายคนนั้นก็เอาเงิน หนึ่งพัน บาทยื่นให้ ให้
เมียแกก็รับมาแกก็ทอนไป
บาท เอาเงินจริงทอนไปนะแปดร้อยห้าสิบ บาท
ผู้ชายคนนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไป
หลังจากนั้นแกก็เอาแบงค์มาดูเอ้ยมันแบงค์ปลอมดีว่ะ
แกก็ไม่เป็นไรเสียรู้ช่างมัน
แกก็เออช่างมันก็กลืนฝืนกินไป

ผู้ชายคนเดิมกลับมาใหม่

มาขอซื้ออีกมาขอซื้อปลาแดดเดียวอีก

เออยังไม่บอกไว้นะว่า เออ ไอ้ผู้ร้ายก็ไม่ยอมถอดไง

เนี่ยเพิ่งไปเบิกเงินมาจากธนาคารแบงค์ใหม่เอี่ยมเลยไม่เห็นเหรอ
ยายกับลุงยายกับตาไม่ยอม
สุดท้ายนี่ก็สะบัดแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป

ยายก็เลยยายกับตาก็เอาไปแช่น้ำยุ่ยไปเลย

แล้วก็มาหลอกซื้อแก แล้วก็มาเอาเงินจริงแกไปอะแปดร้อยห้าสิบอะ แล้วคุณยายก็เลยเอามาแจ้ง
ไปแจ้งความตะกยายไปแจ้งความ ยังจับไม่ได้ เออน่าสงสารก็ตอนนี้ตำรวจก็เลยดูกล้องวงจรปิดแต่มันใส่หมวกไง สรุปยังจับไม่ได้
ใส่หมวกมาตั้งแต่วันแรก แต่ก็ไม่น่าจะยากนะเพราะมีทะเบียนมอเตอร์ไซค์อยู่เก้าห้าสี่อันนี้เป็นเลขสามตัวนะ
ไม่รู้จะออกออก บนล่างหนูรู้แล้ว ไม่หรอกตายายเขาก็จำได้เพราะมาสองวันไงอีกวันหนึ่งก็คงแบบ รู้ คงจำได้แล้วว่า เก้าห้าสี่ ไม่เขาคง แค้นด้วยแหละ เป็นเราเราถ้าสมมติเราแค้นอะ
คือมาเอาเงินเขาอีกอะเนาะ เออได้ทั้งปลาเค็มด้วยทั้งเรื่องอีก
ร้อยห้าสิบ นิสัยไม่ดีเลยเป็นคนแบบนี้นะเห็นไหมไปหลอกอะไรกับคนค้าขาย

นี่โอ้หนุ่มโลกสวยโถสิ่งที่ผ่านมาหนุ่มประพฤติดีประพฤติชอบมาตลอด
ชอบจังเลยอะ เออ สมัยหน้าลงการเมือง เออพี่หนุ่มควรนะ
อันนี้ดีกว่าปกติเป็นคนนอนกลางวันกันไหมคะ

เป็นเหรอพี่ นี่หน้าเจ็ดวันนี้เลย เขาบอกว่าหลับนานกลางวันเกี่ยวพันกับเบาหวานนะคะพี่
นี่ เลยเขาบอกอย่างไงเขาบอกว่าแพทย์ชาวเมืองซากุระเนี่ยเขาก็สังเกตการจากคนไข้ร่วม สามแสน รายจริงเหรอ
พออาการที่พบอาการที่น่าตกใจเหมือนกันสำหรับผู้ที่ชอบหลับนอนในตอนกลางวันเนี่ยนานเกินชั่วโมงนะคะ
อาจจะส่อให้รู้ว่าคุณกำลังเป็นโรคเบาหวาน

หนุ่มไม่ลุกขึ้นมาฉี่เขานอนฉี่แล้ว
เขายังบอกอยู่เลยผมบอกเลยผมไม่มีทางเป็น
เพราะว่าผมเนี่ยนะเจาะเลือดทุกวัน
วันไหนน้ำตาลขึ้นสูงหน่อย
ร้อยกว่าร้อยสิบผมก็จะไม่กินของหวาน
เออเพื่อนฉันเป็นเหมือนเธอเลยเธอสุขภาพแข็งแรงวิ่งออกกำลังกาย

ตอนนี้วัดมงกุฎสาราเจ็ดเธอ ตบปาก

จริงๆเธอตอนนี้ไงเธอ นี่นี่เอางี้เขาบอกคณะแพทย์จากมหาวิทยาลัยโตเกียว
ได้สรุปว่าผู้ที่หลับตอนกลางวันนานเกินหกสิบนาทีนะคะ
จะเสี่ยงกับการเป็นโรคเบาหวานชนิดที่สอง
มากกว่าผู้ที่ไม่ได้หลับถึงร้อยละสี่สิบห้านะคะ

หนูก็ไม่รู้ว่าเบาหวานเบาหวานมีหลายแบบ
คือแบบนึงเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบว่าเป็นตั้งแต่เกิด

เกิดอีกแบบนึงก็เป็นเหมือนแบบว่าเพิ่งมาเป็น
แต่เขาบอกว่าแต่ถ้าเป็นผู้ที่นอนหลับเพียงไม่เกินสี่สิบนาที
อย่าเกินสี่สิบนาทีถ้าเกินหนึ่งชั่วโมงไปปุ๊บ

เขาบอกว่าการหลับแค่ช่วงสั้นเนี่ยอาจจะเป็นคุณ
เพราะว่าจะทำให้กระฉับกระเฉง
แล้วก็ทักษะกลไกในการใช้ชีวิตดีขึ้น

ก็ต้องแบบว่าบางทีการนอนมากเกินก็ไม่ดีมันก็มี

บางทีนอนเกินหกถึงเจ็ดชั่วโมงเป็นยังไง
น้ำที่เราดื่มเนี่ยนะคือถ้าเกิดเรา
ดื่มทีเดียวบู๊บหมดอย่างนี้ไม่ดี

แล้วมันทำให้หัวใจมันแบบว่าสูบฉีด

เขาบอกให้ค่อยจีบกินอะไรอย่างนี้

บางทีเราไม่รู้ว่าสะอาดจริงหรือเปล่า อ่านให้ฟังอยากฟัง เร็วๆดิอ่านให้ฟังหน่อยน้ำดื่ม เร็ว โอ้ตายแล้วเธอ เธอเพื่อนเล่นเหรอ อะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้ว

เพราะฉะนั้นก็บอกว่าเกี่ยวกับการดื่มน้ำเนี่ย
แต่สิ่งที่มันมีโทษสำหรับน้ำทุกวันนี้คือเชื้อโรคที่มันมันปนเปื้อนมากับน้ำ
สารเคมีตกค้างที่โอเคละคอลีนเอยหรืออะไร
ทุกวันนี้ เราดู กันที่แค่น้ำใสไม่ใสถูกต้องไหมฮะ อืม อืมอืมอืมอืม
เขาบอกว่าหนึ่งคุณลองไปดูซิว่าไอ้เครื่องกรองน้ำของคุณ
เปลี่ยนไส้กรองบ้าง หรือเปล่า คำ ตอบคือบางคนเขาบอกว่าไส้กรองมันไม่ใช่แบบอยู่มา สองสาม ปีแล้วคุณอยู่ยังไงอยู่งั้น ได้ทำความสะอาดบ้างหรือเปล่าทั้งปีทั้งชาติอย่าง นี้เนาะอืม
จากที่มันกรองน้ำมันจะกลายเป็นสารก่อมะเร็ง
อืมมันตกตะกอนในนั้นเนาะ ซึ่งไอ้ตู้หยอดเหรียญเนี่ยคือสิ่งสกปรกหรือเชื้อโรคเนี่ยจะสะสมอยู่ที่เยื่อกรอง
หาก สะสมมากๆเนี่ยทำให้เยื่อกรองอุดตันเนี่ยหากอุดตันมากๆก็จะทำให้เยื่อกรองแตกจนไม่สามารถกรองสิ่งสกปรกในน้ำได้ ค่ะ อ๋
เชื้อที่อาจจะพบเนี่ยมันก็จะไปเหมือนกับสะสม ก็จะทำให้เกิดโรคอาหารเป็นพิษที่ทำให้เกิดขึ้นไส้อาเจียนวิงเวียนตะคริวในช่องช่องท้อง
นะฮะหรือผู้ป่วยบางรายเนี่ยก็เขาบอกว่าเป็นตะคริวถึงกล้ามเนื้อเลยก็มี จากกินนี่พูด
วันนี้ต้องกลับบ้านไปเช็คแล้วว่าเครื่องกองน้ำที่บ้านเราได้เปลี่ยนบ้างไหมเนี่ยดูสิเห็นไหม
ไปอ่านในไทยรัฐ ต้องเปลี่ยนพี่ รู้จักตัวไม่ต้องเปลี่ยนหก เดือนที ต้องเปลี่ยนใช่ไหม กี่เดือน เปลี่ยนที มันควรจะ เปลี่ยนมัน จริงๆมันมี ไม่ มัน แล้วแต่เออแต่ควรจะเปลี่ยนบ่อยหน่อย ช่วงหน้าเอาโอเคโอเค เขามาช่วงหน้า แอนทองประสมให้หวยแม่น แป้งออนจิลา
ไม่โสดแล้วมีแฟนแล้วเหรอ จริงเหรอ เอาเหรอ ช่วงหน้ามาฟังมาฟังค่ะ เอาหน่อยสิต่อจากนี้ไปเนี่ยคนอาจจะไม่มาถามจากพี่หนุ่มเหรอทำไมเหรอ

ถึงเวลาปุ๊บห้าสี่สามสอง จะนั่งอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พี่ต้องแบบ refresh ขึ้นมาฮึบ เดี๋ยวคนดูหลับไปกับเราไม่ได้เราต้องให้คนดูตื่นเหมือนเรา เออ โอเคมาข่าวคุณ

คุณนายแอนเขาบอกว่าแฟนรวยมากจริงเหรอ?

ตอนนี้หลังจากที่ประกาศแต่งงานไปเรียบร้อยนะครับ
ก็ทั้งชุดเจ้าสาวร้านชุดเจ้าสาวนะครับ

แต่คุณแอนบอกว่ายังดีกว่า
เพราะว่าเดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บนึง
อะไรอย่างนี้เพราะยังไม่รู้ว่ายังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย
ไม่รู้คุณเอเนี่ยเขาหลอกแอนหรือเปล่าจะแต่งงาน

เขาก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันไปนะฮะ

คือไอ้วันที่เขาเปิดไอ้เจ้าแอนเพลสเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าคุณแอนก็บอกว่าเราเห็นที่ประทัดเนี่ย

เขาก็เลยชูขึ้นมาให้ทุกคนได้เห็น

บัวลอยต้องมีเศษจะไม่เต็มจะไม่เต็มหมื่น เพราะโดนอ๋ออันนี้เขาเต็มหมื่น

นี่หลังจากนี้ไปสงสัยกลางเดือนสิ้นเดือน

แต่ว่าคนอื่นเล่นก็ถูกไปก็เรื่องของคนอื่น

ศูนย์หกสี่สอง อ๋อนี่เขาชูให้ดู เนี่ยเนี่ยสี่สองเห็นไหมสี่สอง

ก็เหมือนกับที่มุกดาหารป้ายอะ

ป้ายที่แบบว่ามันบอกระยะทางว่า

ว่ามันมีไปอำเภอธาตุพนม
กี่กิโลถึงไปอำเภอไปจังหวัดนี้กี่กิโลถึง
ปรากฏว่ามันมีทั้งหมดสี่ สถานที่

สามงวดติดถูกมาหมดแล้ว

คือมีเลขเก้าศูนย์เนี่ยจะถูกหรือเปล่า

นักแสดงสาวผิวขาวโอโม่

เกรทการเก้า ออนจิรา คุณแป้ง อีกคนนึงคือใครอะ
อีกคนนึงใครนะช่องสาม

ซึ่งแป้งออนจิลาก็หลังจากที่เลิกลาอย่าร้างกับสามีผู้กองต้อม

เวลานี้อดีตสามีเนี่ยก็ไปมีคนรักใหม่แล้ว
ใช่ไหมหาเจอไหม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นคลิปเลยใช่ไหมพี่
ซึ่งคุณแป้งก็ยินดียินดีเขาเป็นจบกันแบบเป็นเพื่อนกันนะ
คือผู้กองต้อมเนี่ยก็คือเป็นลูกชายของคุณชัดกุลดิลก นะฮะ ค่ะ
แล้วก็จบกันแบบว่าไม่มีขุนเคืองกันเพราะจบกันด้วยดี
แล้วก็ไม่ได้มีการคบซ้อนจุดนี้นะฮะ
เรื่องของอดีตสามีคงไม่น่าสนใจกับเรื่องราวความรักครั้งใหม่ของเจ้าตัวหรอก
เวลานี้ยังโสดสนิทแต่ไม่ทิ้งตำแหน่งแม่ไม้แม่ไม้สายแซ่บ
ช่วงเวลาผ่านไปก็มีข่าวกิ๊กกักกับหนุ่มเยอะแยะไปหมด
แต่นางก็ปฏิเสธมาตลอดว่าไม่ใช่เป็นเพื่อนล่าสุด

เมื่อสังเกตที่นิ้วนางข้างซ้ายของนาง
มันมีแหวนเพชรเม็ดเป้งประดับอยู่

เขาไอ้นี่หรือเปล่าเขาใส่เป็นถือเคล็ดอะไรเปล่า

ใช่เหรอ เออเขาบอก Oppo Oppo ถ่ายรูปสวยๆ
โอ้สวย ฟิงมากหัวเว่ย สวยมาก ไอ้นี่สวยกว่า อ๋อเหรอ สวยมากหัวเว่ยถ่ายรูปสวยมาก บางทีปรับรูปหน้าให้เราเรียบร้อยแล้วอะพี่ โคกับกล้องยี่ห้ออะไรคะ ไลกา เหรอ คือเออคือตัวถ่ายรูปหน้า

สวยถ่ายดี หน้าคุณแม่มดสวยอยู่แล้วถ่ายไงก็สวยกล้องไหนก็สวย กล้องโนเกียสามสาม ก็ถ่ายสวย โอ้ยตบ เธอ เธอ เป็นอยู่เป็น
นี่นี่เขียนมาว่าอย่างนี้คุณมดดำชอบกินงู

วังหนุ่มจะกินงูหรือการอีกสองปีเนี่ยเธออีกสอง

ยังเนี่ย เอาเอาจบแล้วเหรอยังไม่จบแล้วยังไงใส่แหวนแล้วไปถาม มันก็อาจจะแบบว่า
นางพบรักครั้งใหม่หรือเปล่าจากโสดมานานหรือจะซื้อเองแบบฟินเก๋

เป็นยังไงคุณเล่า เขาเขียนจริงๆว่าสูงมาสามงวดติดกันแล้วเรียงเลขให้ดูเลย

นี่นะครับเขียนเลยงวดที่หนึ่งนะฮะสามสามงวดที่สองแปดสี่

แล้วงวดที่สี่เนี่ยกำลังจะรอจะไปออกเก้าศูนย์ไหม

แต่วันที่ สิบหก เดือนก่อน
คือสามงวดที่ผ่านมาเนี่ย

เขาบอกว่างวดงวดที่หนึ่งเนี่ยมุกที่บอกว่า

ออกเป็นเลขท้ายสองตัวหมดเลยถูกป่ะคะ

คะแองจี้ บัวลอย บัวลอยบัวลอยอย่าใช้คำ

บอลอเนี่ยบอลอต้องเป็นบัวลอยเท่านั้น

นั่นก็ถูกสู้ตายเลยเนาะ เออ ก็แม่นางเป็นคนเข้าทรงไงเธอ บ่อยๆเหรอ ไม่เอาเลขมาจากไหน ไม่แม่นาง

แล้วแบบทายแม่นมากจับแม่นางทายเออทำไมเราไม่เอาแม่นาง
ออกมูนะแต่แม่นางพูดไม่ชัด ก็ต้องต้องเอา
คุณไอ้นางถูกกี่งวดเธอรู้ป่ะ ซื้อหมู่บ้าน อันนั้นอันนั้นถูกเป็นแบบว่า

งานจ้างนางนางไม่สบายด้วยใช่ไหม
ปรากฏว่านางไม่มีงานจ้างมาสักระยะหนึ่ง
นางอยู่ได้เพราะเงินหวยถูกทั้งหมดตอนนี้ถ้ารวมแล้วนะ สองร้อย กว่างวด จ้ะจะขออีกข่าว หนึ่ง พี่อยากรู้เวลาถูกเนี่ยคือต้องห้ามบอกคนอื่นไหมของเขาอะหรือว่าเขาก็ถูกเขาก็รู้ของเขาเองเก็บไว้แล้วก็ ซื้อ ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหรอ ก็ ถึงเวลาก่อนนาง
บอกว่านางจะไม่รู้ก่อนเยอะสมมุติพรุ่งนี้จะออกนางก็จะมีเซนส์เองว่าเออตัวเนี้ย
บันเทิงกันบ้างน้องขวัญอุสามณีเขาบอกเขาเข้าใจนะ แม่เขาไม่อยากให้แต่งงาน ดับฝันการใส่ชุดเจ้าสาวของเขาหมดเลย น้องขวัญก็ออกมายอมรับนะคะ ว่าคุณแม่เขาห่วงลูกสาวไม่อยากให้แต่งงาน บอกกับตนว่ามีตัวเองก็มีความฝันเหมือนผู้หญิงทุกคนนั่นแหละอยากจะใส่ชุดเจ้าสาวสวยๆแล้วเขาก็ไม่ได้ห่วงก๊อฟพิชยะใส่แบบว่า ถอดเสื้อโชว์ซิกแพคอะไรแบบนี้นะคะ เส้นทางความรักของเขาตอนนี้ก็กำลังไปได้สวยมากๆ แต่ว่าก็มีแบบคุณแม่ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าแบบไม่ได้อยากให้ลูกสาว
แต่งงานนักข่าวก็ต้องไปถามว่าแบบคุณแม่เขาทำไมถึงไม่อยากให้แต่งงานน้องขวัญบอกที่คุณแม่เขาให้สัมภาษณ์แบบนั้นนะก็ห่วงลูกสาวเราเป็นลูกคนเล็กไงไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยังเป็นเด็กเล็กที่ของที่บ้านอยู่แล้ว
ทั้งที่ตอนนี้เนี่ยอีกนิดนึงอายุเขาก็จะสามสิบแล้วนะคะก็โอเคแหละดูน่ารักน่าทนุถนอม
จริงคุณแม่เขาพูดเรื่องนี้ตั้งแต่ก่อนพี่สาวเขาจะแต่งงานแล้วนะคะ
เขาเริ่มรู้ว่าลูกสาวจะต้องออกห่างไปคนหนึ่ง

อยู่กับคุณลูกอย่างเดียวแล้วถ้าเกิดพี่สาวแต่งงานไป
วันนี้น้องขวัญต้องแต่งงานอีกคนนึงคุณแม่ก็คงจะห่วงนั่นแหละ
นั่นแหละนี่คำถามหนึ่งที่คนถามกันเยอะเหลือเกิน

ก็ยังอยู่ไหมบอยปกรณ์ ไม่ไม่เห็นบอยปกรณ์ใน เขาก็บอก วันก่อนเพิ่งคุยกันอยู่

ช่วงนี้บอยปกรณ์หายไปเขาบอกไม่เลยช่วงนี้เขายุ่งจริง
ถ่ายละครถ่ายหนังถ่ายโฆษณา
แล้วก็ถ่ายละครอยู่สองเรื่องใกล้จะออนแอร์แล้วล่ะ

เรื่องหนึ่งคือสายลับจับแอป
หลายคนสังเกตว่าผลงานหน้าจอหายไป
พอมาปีนี้ ตั้งแต่ต้นปีเลยกลับมา ถ่ายใหม่ อืม อืม
คือเมื่อปีแล้วเนี่ยมันละคร on air ไปหมดแล้วก็ต้องมาเริ่มถ่ายใหม่
ตั้งใจเองว่าที่จะรับงานน้อยลงเขาบอกว่า
ไม่ได้รับงานน้อยลงนะครับเพราะเอาจริงในหนึ่งปีนักแสดงคนหนึ่งเนี่ย
รับละครได้สองเรื่อง ก็ถือว่าเยอะแล้ว แต่บังเอิญเมื่อปีที่ แล้วเนี่ย ใช่ รับได้ไม่ เยอะหรอกอืม
มันเป็นจังหวะได้พอดีก็เลยรับหลายเรื่อง
ปีที่แล้วคงเล่นปุ๊บแล้วมันดันออนแอร์ในปีเดียวกันหมด
กว่าจะถ่ายพร้อมกันใหม่เพื่อจะไปออนแอร์เรื่องใหม่

นักแสดงช่องสามส่วนใหญ่เขาจะมีคู่จ้งคู่จิ้นกัน

ทำไมไม่เห็นได้มีโอกาสทำงานกับมากกี้บ้างเลย
ถ้ากับมากกี้คือเราเล่นละครคู่กับใครจริง

ว่าช่องเขาจะจับให้นักแสดงไปเล่นคู่กับใคร
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีโปรแกรมเจอกี้เลย
ล่าสุดเห็นมากกี้เขาบอกว่า
มีงานคู่ติดต่อมาซึ่งเขาก็โอเคแล้ว

มีเหมือนกันแต่ตอนนี้กำลังเช็คคิวอยู่ว่าว่างหรือเปล่า
รออีกนิดนึงรอให้เขาเช็คทุกอย่างมาลงตัวก่อน
จริงไหมที่พอกระแสคู่จิ้นเนี่ยดอบลง

พอละครไม่มีคู่กันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
แถมส่วนใหญ่เวลาที่เขาให้นักแสดงไปออกอีเวนต์เนี่ย
ทุกวันนี้เขาก็ไม่ค่อยให้นักแสดงไปออกอีเวนต์เยอะ
เนื่องจากว่าให้ถ่ายละครกัน

เพราะเมื่อก่อนออกอีเวนต์อีเวนต์คิวละครก็ทิ้งกัน คือ
ละครมีปัญหาทำให้กองถ่ายมีปัญหา
เดี๋ยวนี้เวลาจะไปทานอีเวนต์ทีนึง
บางทีเป็นคิวละครอยู่แล้วบางทีมันต้องล็อกไว้อยู่แล้วไงคะ
เขาบอกว่าประเด็นล่าสุดกับน้องเต้ยเจริญพร

เขาบอกว่าส่วนใจเป็นไงก็เฉย
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าไม่ได้มีอะไร
มันก็เลยแบบว่ารู้สึกโล่งใจกันมากขึ้น
นะครับเอาช่วงหน้านะฮะเผยภาพหนุ่มรู้ใจสาวเชอรี่เข็มมาสอน
ไม่เคยเห็นนะคบมาเป็นสิบปีพี่ โอเค เดี๋ยวกลับ อ๋อเหรอ
ค่ะเดี๋ยวมาดูว่าคนไหน เผยละเผยละ

พี่หนุ่มเขาก็ได้โหวตด้วยใช่ไหม
เขาได้โหวตเป็นแบบอันดับหนึ่งเลยผู้หญิงแบบ

หน้าเขาเก๋หน้าเขาเก๋อะให้ดูก่อน
พี่หนุ่มบอกว่าเขาชอบผู้หญิงคนนี้มาก

คุณเชอรี่ค่ะเฮ้ยเท่าที่หนูไม่น่าชวนเลยเห็นไหม
หลายคนก็แบบว่าอยากเห็นว่านุ่มรู้ใจของพี่เชอรี่เข็มอับสอนเนี่ย
หน้าตาเป็นยังไงเพราะว่าคบหากันมานานนับสิบปี
แต่ก็แทบจะแบบว่าไม่เคยเห็นหน้าของแฟนของเขาเลยเนี่ยนะคะ
พี่เชอรี่ต้องบอกว่าถือว่าเป็นนางเอกคนหนึ่งที่แบบ
อยู่มาสิบกว่าปีอยู่มานานมากเป็นนางเอกคู่วงการที่แบบว่า
แทบจะแบบไม่มีข่าวแบบเสียหายออกมาเป็นคนที่วางตัวดีมาก

จริงต้องบอกว่าพี่เชอรี่เขาก็แบบเล่นละครในระดับหนึ่งของเขาแหละ
เขาก็คงมีโอกาสที่จะเลือกเล่นในบทที่เขาอยากจะเล่นส่วนหนึ่ง
ตอนนี้พี่เชอรี่หันมาทำงานเพื่อสังคมค่อนข้างเยอะไง

มดดำก็เลี้ยงเด็กผู้ชายไงทำเพื่อสังคมเหมือนกันสงสารเด็ก ทีละห้าร้อยสาม

อะไรนะ เหน็บที่กางเกงในเด็กผู้ชาย สังคมสงเคราะห์ อืมเอาเอาเอาเอาเอานี่

โอ้ยอีที่วันหนึ่งถ้าเธอไปติดผู้ชาย
ลอกหล่อนให้เดี๋ยวก่อน
อย่างนี้เขาบอกว่าล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยา
พี่เชอรี่ก็ยอมเปิดตัวนะคะคุณเสริมสินสมราภา
ขณะที่ทั้งสองคนไปร่วมทำบุญในงานวันเกิดด้วยกัน

ก็เขินที่จะพูดแต่ไม่ใช่ว่าปิดบัง

ส่วนเรื่องการมีลูกตอนนี้เนี่ยไม่อยากมี
ก็คือมีการคุยกันแล้วแล้วก็เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าคุณเสริมสินสมราภาเป็นนักธุรกิจ
ที่ข้ามวอร์ดในวงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์
ซึ่งก็เป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ตามแนวรถไฟฟ้า
แล้วก็แอร์พอร์ตลิงค์ทั้งโรงแรมแล้วก็ที่ดินแล้วก็อื่นด้วย

เขาก็ไปทำบุญโดยมีคนอื่นอีกเยอะแยะนั่นแหละ
เขาคบกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วเหรอ
ปีแล้วค่ะ ใช่
หนูเคยมีโอกาสได้เจอพี่เขาอยู่หนึ่งครั้ง
ก็คือมาถึงเรื่องของคุณแตงโมบ้างนะครับคือ

มีคนไปปลอมไอจีนางนะฮะไปหลอกขายไอโฟน

เก่งทำไมจับตัวไม่ได้สักที

เอาอินสตาแกรมแอบอ้างของเขาไปซื้อ

ยังไงอะแล้วยังไงอะ ตีคู่กับพี่หนิงปณิ

ใครที่คุยติดต่องานรบกวนแอดไลน์มา

คืออย่างนี้มีคนไปปลอมไอจีของคุณแตงโมเขา
นะครับแล้วคุณแตงโมเขาก็ไปแจ้งความแล้ว
ปรากฏว่าตำรวจก็ยังจับไม่ได้สักที

แต่ว่าคุณแตงโมก็บอกว่าเขารู้ด้วยว่าคนนี้เป็นใคร
รู้ด้วยเป็นใครทุกวันนี้ก็ยังใช้ชีวิตดีอยู่เป็นแฟน

ไม่แล้วถ้าเขารู้เขาไม่แจ้งไปเลยว่าเป็นคนนี้
แล้วก็ให้ตำรวจไปสืบจากคนนี้เลยไหม

ก็ยังอยู่เขาบอกก็ยังใช้ชีวิตปกติดียังแบบอัพไอจีอัพเฟซบุ๊คแบบว่าดูหรูหลาย

ไปไหว้แม่ยาแม่ย่านางเรือแล้วก็
ตะเคียน อันนี้คือที่ฝึกซ้อมเรือใช่ไหมคะฝีพาย เราโยนไปไหมฮะเราไม่

เอาละวันจันทร์ก็กลับมาเจอกันใหม่กับข่าวใส่ไข่

ค่ะ